คุณผู้ชมฮะถ้ากลางดึกกลางดื่นอยู่ๆคุณผู้ชมได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยเนี่ย
ลอยเข้าหูมา คุณจะกลัวไหม ตายละ คุณสืบสกุลกลางคืนกับเสียงดนตรีไทยเนี่ย
มันไม่ควรจะมาอยู่คู่กันเลย อยู่มีเสียงระนาดนะฮะ

เตรงคุณกลัวไหม คิดว่ากำลังซ้อมระนาดอะ เออคุณคิดในทางดีแต่ถ้าคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้เขาไม่
ในทางดีกันนะฮะเขาคิดว่าเป็นผีแน่นอนคุณผู้ชมไปฟังกันฮะ ทุกคนนะครับวันนี้ผมจะ พามา ดูสิ่งลี้ลับบางอย่างนะครับ ผมงงเลยว่าผมซื้อระนาดมานะครับจะได้เดือนแล้ว อยู่ดี
ดังเองนะครับ นะครับเป็นไกลๆครับ คนมัน
นั่งมองก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่หน้าดังเองเดี๋ยวไปดูใกล้ๆ ขนลุกเลยผมนี่เตรียมพระมาเต็มคอเลย ดัง
เลยนะเนี่ย เออไม่ไหว
ขนาดนี้กลางวันแสกที่เอาข่าวนี้มาเล่าคุณ
ก็ยังน่ากลัวคือสรุปเขาเพิ่งซื้อระนาดมา
แล้วเสียงระนาดมันดังขึ้นมาเองกลางดึกอย่างนี้เหรอ?
ซื้อระนาดมาแล้วนะแต่แถมใครมาตีให้หรือเปล่าเนี่ย
ขนลุกสู้เลยนะฮะระนาดเล่นเองกลางดึกสงัดนะฮะ
คุณผู้ชมฮะพอคลิปนี้แชร์ออกไปโอ้โหคนเข้าไปแบบว่าแสดงความคิดเห็นเยอะเลย

ว่าตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เมื่อกี้นะว่าผมขนลุกอยู่เนี่ยพี่ต่อหรือว่าพี่ประพันธ์เข็มเพชรนะฮะ
พี่ต่อเปิดร้านขายวัตถุโบราณ
โอ้โห ยิ่งขนลุกไปใหญ่และขายวัตถุมงคลที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อสองคืนก่อนผมนอนเฝ้าร้าน
และอยู่เสียงดนตรีไทยระนาดดังขึ้นมา
ลอยเข้ามาที่หูผมออกมาเดินดู

มันไม่มีคนจริงนะตอนที่พี่ต่อถ่ายคลิปอยู่
เราก็เห็นเครื่องดนตรีไทยเห็น ฆ้องวง เห็น อะไรพวกนี้นะครับไปตั้งหลัก ก่อนดีกว่า
แต่ใครนั่งอยู่ไม่มี

แต่พอออกมาเดินดูรอบแรกในคืนแรกนะ

ก็เลยเอ๊ะสงสัยเราหูแว่ว
ไม่ได้บอกใครที่ร้านเพราะกลัวว่าคนที่ร้านจะกลัว

คืนที่สองเนี่ยซึ่งเป็นคืนที่ถ่ายคลิปเอาไว้นี่แหละฮะ
อยู่ได้ยินเสียงระนาดอีกนะคุณ

ก็เลยค่อยย่องค่อยย่องแล้วก็หยิบมือถือมาถ่ายด้วย
คุณผู้ชมถ่ายไปด้วยนะ

ไม้ตีระนาดก็วางอยู่บนรางระนาด
เดี๋ยวนะแต่ตอนที่พี่เขาบอกเขาซูมไป

เดียวแต่อีกอันไปวางอยู่ที่คล้องวง
เอ้าตอนแรกพี่เขาวางคู่กันหรือเปล่าอะ

และทีนี้ส่องไปส่องมาไม่เห็นใครตีเลย

พี่ต่อระนาดนี้พี่ต่อได้มาจากไหน

รับซื้อมาจากพ่อค้าของเก่าอีกต่อหนึ่งนะ

ผมจะดูกล้องวงจรปิดภายในร้าน

แต่ภายในร้านนอกจากของเก่าแล้วยังมีวัตถุมงคล

จะทำให้ลูกค้ากลัวไหมไม่มากล้าซื้อของเก่าร้านของพี่ต่อเขาหรือเปล่า
พี่ต่อบอกว่าถ้าสำหรับระนาดรางนี้
แล้วก็เครื่องดนตรีไทยชิ้นอื่นนะ

เหรอแล้วเขาเห็นคลิปอะไรพวกนี้หรือยัง
เห็นแล้วระนาดรางที่เสียงมันดังเองเนี่ย
ลูกค้าจะซื้อไปแล้วนำไปจัดบ้านเรือนไทย

จริงป่ะเนี่ย ยิ่งเห็นคลิปนี้แล้ว

คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยคืออะไร

ถามพี่ต่อแล้วพี่ต่อบอกว่าผมก็ไม่รู้

มีข่าวเปียโนเปียโนที่ซื้อมาแล้วแบบมาเล่นเอง
อันนั้นก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าหนูเข้าไปหรืออะไร
อันนั้นก็เล่นแบบเป็นเพลงอันนี้ก็เป็นเพลงเหมือนกันนะ

โอ้โหพิสูจน์ไม่ได้อีกต่างหากนะฮะ
ถ้าเกิดว่าคุณลงพื้นที่ไปที่ไหนนะสุพรรณบุรีเหรอ ไม่เอาอะ ไม่ไปดีกว่า ครับกลัวค่ะ